ลูกสองลูกแฝดด้วยคุณมากกี้ราศีนะคะ
หลังจากที่เผยในรายการของเขานะบอกว่ามีก้าแล้วก็มีย่าเนี่ย
ให้เลขเด็ดกับพี่เลี้ยงจนถูกรางวัลเจ็ดงวดติดมาแล้วคุณผู้ชม

โอ้โหค่ะซึ่งคุณแม่ลูกแฝดเผยว่าเรื่องตัวเลขที่พี่เลี้ยงเอาไปเสี่ยงโชค
ก็มาจากตัวเลขจากสองแฝดล้วนเลยนะคะซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ไม่ได้ห้ามนะ
แต่ก็มีเตือนว่าก็ให้ลุ้นแต่พองามพร้อมกับบอกแฟนคลับมิก้ามิยาด้วยว่า
แม่บ้านเขาก็จะแบบชอบแบบให้กำข้าวสารบ้าง
เมื่อเช้านี้ตื่นมาเห็นพี่เลี้ยงกำลังทำโพย

แล้วก็เป็นเลขหนึ่งถึงศูนย์
ทำตัวเลขไว้ให้น้องจับ

เคยถูกสองครั้งมั้ง
ถูกแบบตอนเขาคลอดแรกอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็จะมีแบบว่าจุบจิบ
แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าโกรธลูกลูกนะ
อย่าโกรธลูกอย่าโกรธหลานนะคะ เอ็นดูนะคะ ตอนนี้พี่แจ๊กกะลีนจดไว้แล้วนะคะ อาจารย์มีย่าเขาบอกว่าแม่นมากนะคะ จ้ะ